พม่าคนหนึ่งที่อยู่สมุทรสาครนี้เอง
เขาก็ท้องอะคุณผู้ชมท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
เขาก็บอกกับเจ้าของหอพักว่าเขาตกเลือด
ทางเจ้าของหอพักก็เลยส่งไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอก
อ้าวเด็กคลอดแล้วนี่เอาเด็กออกมาด้วย
แค่นั้นแหละค่ะแต่ละคนก็ช่วยกันตามหาเด็ก
ท้ายที่สุดว่าไปพบอยู่ทิ้งหลังห้องพักนั่นเอง

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในซอยอยู่รวยหมู่๒
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
หลังจากตำรวจสภกระทุ่มแบนรับแจ้งว่า
เด็กทารกแรกคลอดถูกทิ้งบริเวณหลังหอพักแห่งหนึ่ง

ลักษณะมันก็เป็นดงย่าขึ้นรกแบบนี้ค่ะ
ไปเจอถุงพลาสติกถุงหนึ่ง
มีเศษเลือดเปื้อนอยู่ด้านบนด้วย
ก็เลยเปิดดูพบว่าข้างในเป็นเด็กทารกน้อยแรกเกิด
อยู่ในถุงแล้วก็คาดว่าน่าจะถูกโยนออกมาจากห้อง

ซึ่งทารกน้อยเพศหญิงที่เกิดมานี้
พลเมืองดีก็นำส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบนเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บถุงพลาสติกที่มีคราบเลือดเปื้อนอยู่
ไปตรวจสอบแล้วก็ใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุด้วย
ส่วนการตรวจสอบภายในห้องพัก
ที่ตรงกับจุดที่พบทารกน้อย
ก็คือบริเวณห้องพักที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ
ก็เจอทั้งผ้าห่มเปื้อนเลือดคราบเลือดที่อยู่พื้นห้อง
ส่วนเจ้าของห้องที่พักเนี่ยก็คือ
นางสาวโชโชซานอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวพม่า
ซึ่งก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทีมข่าวรวมถึงทางตำรวจก็ไปสอบถามจากนางสาวพนิดา
สมดีอายุยี่สิบสามปีซึ่งเป็นคนดูแลหอพักนี่แหละ
เขาบอกว่าทุกคนในหอพักรู้ว่าสาวพม่ารายนี้ท้อง

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
โดยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะคะสาวพม่าคนนี้เขาบอกกับแม่
ของนางสาวพนิดาผู้ดูแลหอพักนี่แหละบอกว่า
ตัวเองไม่สบายแม่ของนางสาวพนิดาก็เลยไปที่ห้อง
เพราะว่าผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็คือนางสาวโซโชเนี่ยนะคะ
นอนอยู่กลางห้องมีเลือดไหลออกมาจากทางช่องคลอดระหว่างขา
มีสายรกออกมาแต่ก็ไม่คิดว่าเด็กจะหลุดออกมาแล้วอะ
ไม่คิดว่าจะคลอดเพราะว่าไม่เห็นมีเด็กอยู่ในห้องอะค่ะ
สาวพม่าเนี่ยก็บอกแค่ว่าตกเลือดตกเลือดแม่ของผู้ดูแลหอพักเนี่ย
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล พอไปถึงมือหมอหมอได้ตรวจ
หมอก็ถามอ้าวแล้วเด็กอยู่ไหนอะ แล้วหลังจากนั้น
ก็เลยให้ทุกคนกลับมาตามหาเด็ก
เพราะหมอก็ยืนยันว่าเด็กไม่อยู่ในท้องแล้วนะคะพอมาถึงที่เกิดเหตุทุกคนก็กระจายกันหา
ตามหาเด็กจนกระทั่งคนเช่าหอพักที่เป็นชายชาวพม่าคนหนึ่ง
เขาไปเจอค่ะว่าทารกน้อยเนี่ยตกอยู่ตรงย่าเนี่ยนะคะ
ด้านหลังห้องพักก็คาดว่าแม่น่าจะโยนลูกออกมาจากทางช่องลมจักรที่อยู่ภายในห้องค่ะ
ทีนี้นะคะทางด้านตำรวจนะคะได้ไปตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำหญิงสาวชาวพม่าที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพิ่มเติมด้วย ส่วนทารกน้อยเพศหญิงแรกคลอดดวงแข็งมากนะ
รอดตายปาฏิหาริย์นะ แต่ว่าระหว่างนี้ก็คงจะต้องรอให้แพทย์ดูแลจนถึงขั้นปลอดภัยก่อน
แล้วก็จะได้ประสานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาคร
กับบ้านพักเด็กและครอบครัวรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มาดูแลช่วยเหลือต่อไป
ค่ะก็ถือว่าเด็กยังมีบุญนะ ใช่จริงถ้าถ้ามีน้องออกมาแล้วไม่พร้อมเนี่ย
มีหลายหน่วยงานที่เขาพร้อมจะรับไปดูแล นะคะบ้านพักเด็กต่างๆ ใช่ครับค่ะ
นะคะ แก้ปัญหาแบบนี้มันน่าเห็นใจสงสารเด็กอะเด็ก เพิ่งเกิดด้วยนะ คะใช่ค่ะ สงสารเด็กจริงๆ